เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ

ไปดูไอเดียเก๋รักโลกทำก๋วยเตี๋ยวโอ่งของหนุ่มคนนึงนะคะ
ซึ่งเขามีการทำก๋วยเตี๋ยวโอ่งเพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน
แล้วก็รายได้เกินคาดวันละเกือบ สองหมื่น บาท
แถมยังช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วยนะคะ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งช่วยประหยัดพลังงานนี้เกิดจากไอเดียของหนุ่มคนหนึ่ง
เขาคือว่าที่ร้อยโทปอซีบีลังโหลดนะคะ

เขาบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจในการทำก๋วยเตี๋ยวครั้งนี้จากไก่อบโอ่งนะคะ
ก่อนจะมีการคิดค้นสูตรก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
กระทั่งมีการเปิดขายในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็สาขาที่สองคือเมืองสตูนนะคะ
ซึ่งระยะเวลา สอง สัปดาห์นั้นลูกค้าเกินคาด
รายได้ทะลุเกือบ สองหมื่น บาทต่อวันค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเขาบอกว่าตอนแรกที่ทำก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
ปรากฏว่าโอ่งระเบิดจนบาดเจ็บ
เพราะว่าไม่มีช่องระบายอากาศจนกระทั่งมีการเจาะรูเพื่อระบายอากาศนะคะ
ปรากฏว่าการใช้ก๋วยเตี๋ยวองค์ก็สำเร็จ
ประหยัดแก๊สนะคะหนึ่งถังปกติแล้วเนี่ยใช้ได้สองวัน
พอทำโอ่งแบบนี้ใช้แก๊สได้นานขึ้น สี่ถึงห้า วันนะคะ

ให้กินฟรีสำหรับลูกกำพลาคนสูงวัยคนท้องอีกด้วยค่ะ
ไอเดียนี้นะคะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดพลังงานประหยัดต้นทุน
และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันนะคะประโยชน์ในเรื่องของการใช้ก๋วยเตี๋ยวโอ่งแบบนี้

เพราะว่าปิโตเรียมหรือว่าวัตถุดิบ
หรือว่าลักษณะของก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากแก๊ส
จะทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อม
และที่สำคัญเกิดมลภาวะทางอากาศ

เป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะคะ

นอกจากจะได้ก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติดี

ยังได้ก๋วยเตี๋ยวที่รักโลกอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ